กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับ
และวินาทีที่สำคัญของครอบครัวของคุณตาลงจากจังหวัดสุพรรณบุรี
ที่จะมากู้วิกฤตหาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
คุณตา วันนี้เตรียมตัวมาดีแค่ไหนครับ
อืมร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ

ต้องมาดูกองกำลังหนุนกันดีกว่าเด็กเตรียมตัวมาดีแค่ไหนลูก

ห้าสิบห้าสิบห้าสิบหนึ่งร้อยสองร้อยก็หลายร้อยอยู่นะ

ถ้าพร้อมแล้วเชิญตาลงมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

ที่เรานำมาตั้งเป็นคำถามนั้นมีทั้งหมดห้าเรื่อง
ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันครับ
คำถามทั้งหมดห้าเรื่องมีดังนี้
เรื่องที่หนึ่งเห็ดกรอบแปรรูป
เรื่องที่สองภาษาไทยป๕
เรื่องที่สามพุ่มพวงดวงจันทร์
เรื่องที่สี่บ้านของเรา
เรื่องที่ห้าพุทธล้อเหล็ก
ขอเลือก ข้อที่ห้าพุทธล้อเหล็กครับ
เรื่องพุทธล้อเหล็กครับ
ทำไมตาถึงได้เลือกเลยครับไม่ทันได้วิเคราะห์ด้วย
เพราะว่าเคยเป็นนักมวยและซ้อมอยู่ค่ายเดียวกับพุทธล้อเหล็กครับ

มวยไทยตอนนั้นค่ายของตาชื่ออะไรอะครับ
บขสแต่ไปขอขออาศัยอยู่ที่ อ่าค่ายวรวุฒิ
พุทธล้อเหล็กก็ซ้อมอยู่ค่ายวรุษ อื
ตาตาขึ้นชกเนี่ยจริงตามีชื่อในวงการหมัดมวยด้วย

เคยดูพุทธล้อเหล็กต่อยมวยแรกที่สนามลุมพินีไหมครับ
ผมไม่เคยดูครับคอยแต่คอยติดตามเฉย

เพราะคำถามเกี่ยวกับพุทธล้อเหล็ก คือ
พุทธล้อเหล็กสามารถเอาชนะนักมวยคนใด
ในการขึ้นชกครั้งแรกที่สนามมวยลุมพินี
ตัวเลือกที่หนึ่งชูชัยลูกปัญจมา
ตัวเลือกที่สองเมืองชนจีรพันธ์
ตัวเลือกที่สามสิรินรงศักดิ์ธานิน
ตัวเลือกที่สี่พันศักดิ์เกียรติเจริญชัย
รู้จักกับพุทธล้อเหล็กเมื่อตาอายุได้สิบแปดปี
เป็นนักมวยฝึกซ้อมอยู่ที่ค่ายวรวุฒิที่พุทธล้อเหล็ก
ฝึกซ้อมฝีไม้ลายมือของพุทธล้อเหล็ก
คือเป็นมวยที่ชกฉลาดใช้มันสมองชกชื่นชอบมากครับ
ขอเลือกตัวเลือกที่สามครับสิริณรงค์ศักดิ์ธานิธานิน
ตัวเลือกที่สามสิรินรงศักดิ์ธานินครับ

ก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่เพราะว่าเราไม่ได้ไปติดตามไปดูด้วยตัวเอง

ถ้าจะลุ้นเงินล้านต้องไม่พลาดแม้แต่ข้อเดียว
คุณตาจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้กับยายต้อยขึ้นมาตอบ

นั่นก็คือเรื่องเห็ดกรอบแปรรูป

เรื่องเห็ดกรอบแปรรูปครับ
ขอเชิญยายต้อยมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ตาเขาเลือกให้ตรงกับใจที่ยายคิดไว้ไหมครับ

ทาง แฟนเพจทางทางออนไลน์ออนไลน์
ลูกสาวจะโทรมาสั่งแล้วก็จะทำส่งให้เขา

ผลิตภัณฑ์ของยายเนี่ยน่าทานทุกอย่างเลย
แต่มีอยู่อย่างหนึ่งที่ผมสนใจมากนั่นก็คือเห็ดทอดกรอบ
เวลาทำเนี่ยมีใครช่วยทำบ้างไหมครับ

เพราะว่ากลัวพวกเส้นผมเส้นอะไรจะลง

เกี่ยวกับการ เห็ดทอดกรอบนี่แหละครับ

และนี่คืออุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
นะครับก็จะมีเห็ดทอดกรอบอย่างที่เราบอกไว้

ช่วงกลางๆถ้าแข็งๆเราจะไม่เอา

แล้วก็จะ มีบรรจุภัณฑ์ให้นั่นก็คือกระป๋อง จ้ะ
นะครับแล้วก็จะมีนี่มีฉลากด้วยฉลากผลิตภัณฑ์น่ารักมากเลยอะ
แล้วก็ทำออกมาสำเร็จเป็นแบบนี้นะฮะคุณผู้ชมยายต้องการผู้ช่วยไหม
อยากได้สองคนค่ะ นั่นแน่กล้าขอก็กล้าให้
ต้องการใครมาเป็นผู้ช่วยครับ อ่าน้ำอิงกับน้องไพค่ะ
ขอเชิญน้ำอิงและน้องไพรเลยครับมาเป็นผู้ช่วยครับ
เดี๋ยวช่วยกันนะสามคนนะโจทย์สำหรับเรื่องนี้ก็คือ
บรรจุเห็ดทอดกรอบปรุงรสสามรสจำนวนสิบห้าถ้วย
ภายในเวลาสามนาทีครับ ยายทำเห็ดแปรรูปมาสามปีแล้วค่ะ
วันหนึ่งก็ประมาณห้าสิบกว่ากล่อง ได้ยินโจทย์ข้อนี้แล้วภูมิใจค่ะ
คิดว่าเราทำได้ค่ะเชียร์ยายด้วยนะคะ
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
ไว ต้องไวเลยนะฮะคุณยาย คลุกคลุกคลุก
คุกเลย คุกไหม เออ

เร็วลูกต้องเร็วกว่านี้ค่ะคุณลูกขา เร็วเร็ว
เวลามันเดินไปเรื่อยนะลูกสามนาทีนะ
ยังไม่ผ่านห้าเลยนะครับต้องถึงห้าได้แล้วนะฮะใน ตอนนี้ นี่นี่นี่เอาติดติดติด
ไม่งั้นไม่ทันเวลาแน่ๆลูกไม่ทันเวลาแน่ๆต้องเร็วกว่านี้ครับ
ตอนนี้นะครับปาปริก้าได้ สี่ สี่กล่องนะครับสี่ สี่กระป๋อง มา เร็วๆสิ เออ
ตอนนี้คุณยายปรุงต้มยำแล้วนะครับต้มยำอีกห้าถ้วยอีกห้ากระป๋องนะครับ
ต้มยำไปสองเลยนะฮะเหลืออีกสามครับหนูฉีกเลยลูกสละสละเออเออเออ
แปะแปะวิ่งลูกวิ่งวิ่ง ใส่เลยลูกปิดปิด เร็วเร็วเร็ว
ต้มยำสี่แล้วนะครับเหลืออีกถ้วยเดียวเท่านั้นนะฮะต้มยำครบแล้วยาย
ก็คือชีสนะฮะตอนนี้ชีสยังไม่ได้แม้แต่กระป๋องเดียวเลยนะครับ
หนึ่ง
สอง เร็ว ไป กระป๋องเดียว วางแล้วไปตีระฆังนะลูกพอวางเสร็จแล้วตีระฆังเลยครับ
เต้

วันนี้ขอบคุณมากนะขอบคุณผู้ช่วยด้วยครับ

ยายยายยังไม่หมดหน้าที่เดี๋ยวเดี๋ยว
ยายจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

น้ำอิงแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้ำอิงครับ

พุ่มพวงดวงจันทร์และบ้านของเรา

ขอเชิญน้ำอิงมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ในบ้านหลังนี้ทีมงานสังเกตเห็นนะครับว่า

ประกาศนียบัตรหลายใบเลย
ประกาศนียบัตรในรูปนี้ตั้ง

ตรง
ริมห้องนอนเก่าของน้าค่ะ

ได้ดูค่ะแต่มันมัน

มีใบประกาศเกียรติคุณอยู่ใบหนึ่งของคุณตานะลูก

อาสาสมัครต่อต้านยาเสพติด
ในเขตอำเภอเมืองนนทบุรี
เคยดูผ่านผ่านตาบ้างไหม

คำถามนี่นะลูกนะก็เกี่ยวกับ
ประกาศนียบัตรของคุณตานี่แหละลูก

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี ที่ปรากฏอยู่ในใบประกาศเกียรติคุณใบนี้มีชื่อว่าอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่ง นายเชิดวิทย์ ฤทธิ์ประสาท
ตัวเลือกที่สอง นายพระนายสุวรรณรัฐ
ตัวเลือกที่สามนายสาโร

ตัวเลือกที่สี่นายชาญชัยสุนทรมัด

ก็มั่นใจ ห้าสิบห้าสิบ ค่ะ

ตัวเลือกที่สามนายสาโรธคัชมัติ
ครับ ขอให้เป็นคำตอบ
ที่ถูกต้องนะลูกนะสามข้อถ้าไม่

น้ำอิง หนูจะเลือก ค่ะ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้ต้นข้าวคะลูก

ครับขอเชิญน้องต้นข้าวมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ชอบเรียนวิชาอะไรมากที่สุดล่ะ

จริงแล้วเนี่ยภาษาไทยหนูชอบเรียนเรื่องอะไรลูก

แล้วเรียนเรื่องโครงสร้างประโยคแล้วสิ

ก็เกี่ยวกับโครงสร้างประโยคนี่แหละลูก

ข้อ
ความใดมีโครงสร้างประโยคเช่นเดียวกับ
เด็กหนุ่มอุ้มแมวดำ
ตัวเลือกที่หนึ่งปลาใหญ่กินปลาเล็ก
ตัวเลือกที่สองหนูตกถังเข้าสาร

มดแดงแฝงมะม่วง
ตัวเลือกที่สี่รถชนต้นไม้

ได้เกรดสี่ค่ะ และหนู

ตอบข้อที่หนึ่งค่ะ ปลาใหญ่กินปลา
ตัวเลือกที่หนึ่งปลาใหญ่กินปลา
เล็กครับ มั่นใจ
ไหมเนี่ย ห้าสิบห้าสิบค่ะ ขอให้โชคดี

ครับ จะได้โบนัส

หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น